คดีใหญ่คดีภูมิกับโจ้ต้องตามกันต่อแหละครับ
เพราะวันนี้ทางด้านของหลายฝ่ายเลย
จะเข้าไปสอบปากคำภูมิกับโจ้
และพวกรวมเจ็ดนายที่เรือนจำพิศนุโลก

เพราะว่าก่อนหน้านี้คือตั้งแต่ไปฝากขัง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่มีการเข้าไปสอบปากคำเพิ่ม

เพราะว่าจะได้ทำสำนวนคดีให้ครบถ้วนสักทีนะครับ
ก็ทางด้านของรองอธิบดีอายการภาคหกนะครับ
นายสมพงศ์เย็นแก้วเลขานุการอายการภาคหกครับ

รวมถึงเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กองปราบซึ่งดูแลคดีนี้
แล้วก็อายการจังหวัดนครสวรรค์ชุดตำรวจภูทรภาคหกเนี่ยนะครับ

และผู้ต้องหารวมเจ็ดรายที่เรือนจำพิศนุโลก

ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด

ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ฝากขังไป ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ยังไม่มีการไปสอบปากคำเพิ่มนะครับ

รวมถึงอย่างที่บอกว่าจะต้องทำสำนวนคดีให้ครบถ้วนนะครับ
แล้วก็ให้พนักงานอายการเข้ามาร่วมในการสอบปากคำ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในทุกด้านครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำเหมือนท่านพูดวันนั้นนะ ค่ะ อ๋อก็คือว่าตามกฎระเบียบก็คือว่าก ฎหมายเลยถ้าตายควบคุมระหว่างเจ้าพนักงานจะต้องให้อัยการมาร่วม อ่านี่แหละครับ

แล้วก็เข้าไปที่เรือนจำกลางพิศนุโลกนะครับ
แล้วก็ถ้ามีการสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ทางรองอธิบดีอายการภาคหก

แล้วก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เรือนจำกลางพิศนุโลกมายังส่วนกลาง
ก็คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้นะฮะ
ตอนนี้นะครับก็พนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้อง
โอนการฝากขังผู้ต้องหาทั้งเจ็ดราย
ต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางภาคหกแล้ว
แล้วก็ทางศาลเองก็อนุญาตให้โอนการฝากขัง
ระหว่างสอบสวนจากเรือนจำกลางพิศนุโลก
ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เพื่อสะดวกในการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าตอนนี้กองปราบเขารับทำในคดีนี้แล้วนะฮะ
แล้วก็จะมีการควบคุมตัวผู้ต้องขังทั้งเจ็ดราย
มาฝากขังต่อสารอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบกลางที่กรุงเทพ
โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้
ไม่เกินวันจันทร์ที่หกกันยายนนี้ครับ
ส่วนเรื่องของการค้นหาหลักฐานต่าง
เพื่อทำสำนวนคดีให้ครบถ้วนให้แน่นหนานั้น
จากเรื่องของการชนะสูตรแล้ว
ยังไปตามค้นหาในสถานที่ต่างด้วย
ไม่ว่าจะเป็นห้องเหลืองจุดเกิดเหตุหรือว่าห้องมรณะ
เพราะว่าการไปตรวจค้นในห้องพักที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะ
จริงผู้กำกับโจ้มาเช่าคอนโด

แล้วตำรวจกองปราบตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์
ก็ไปตรวจค้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา

แต่คุณจำได้ใช่ไหมวันนั้นไอ้ที่ค้นบ้านมันเป็นข่าวดังกว่า
ที่คอนโดไม่ค่อยได้เห็นข่าวเท่าไหร่
ทีนี้ผู้ดูแลคอนโดบอกนะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
เจอ เบื้องต้นพบเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว

คือตำรวจจะได้หลักฐานสำคัญอะไรไปบ้างเนี่ย
ทางคนดูแลคอนโดไม่มั่นใจ
และที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เคยเจอผู้กำกับโจ้

บอกว่าผู้กำกับโจ้ก็เป็นคนอัธยาศัยดี
โดยพนักงานก็จะเห็นเวลาภูมิกับโจ้ออกไปทำงานตอนเช้า
เวลากลับมาก็จะกลับมาเย็นค่ำ

แต่ไม่เคยเห็นมากับครอบครัว
ไม่เคยเห็นแฟนของผู้กำกับโจ้มาที่นี่
ซึ่งภูมิกับโจ้เช่าคอนโดอยู่ที่ชั้น๓
มันเป็นห้องขนาดสามสิบสองตารางเมตรอะค่ะ

เดือนนึงราคาค่าเช่าหกพันห้าร้อยบาท

เพื่อที่จะขอยกเลิกสัญญาเช่า
หลังจากที่มันเกิดข่าวคราวเกิดเรื่องราว
มีการจ่ายเงินค่าเช่าไว้ถึงเดือนกรกฎาคม
หลังจากนั้นเนี่ยญาติก็ยังไม่ได้มาเก็บข้าวของ

อันนี้คือสิ่งที่คนดูแลคอนโด
ให้ข้อมูลกับเรานะคะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนในคดีเนี่ย
ไปตรวจค้นห้องพักของผู้กำกับโจ้ไปเจออะไรบ้างเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ไปเจอยาคลายเครียดยาขยายหลอดเลือดลดความดันแล้วก็ยาพ่นรักษาภูมิแพ้
ยาคลายเส้นประสาทยาคลายเครียดเนี่ยคือช่วยให้นอนหลับ
อันนี้จะต้องใช้ใบสั่งยาเนี่ยแล้วก็ต้องจ่ายโดยแพทย์ด้วย
ส่วนยาขยายหลอดเลือดเนี่ยก็จะช่วยเรื่องใจสั่นแล้วก็ลดความดัน
ส่วนยาพ่นจมูกเนี่ยก็รักษาโรคภูมิแพ้อันนี้มีขายทั่วไป
ต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยระบุรายละเอียดต่างเนี่ย
แต่ทีนี้ฮะกรณีของการไปค้นห้องพักของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เข้าไปชี้แจงนะเข้าไปชี้แจงต่อ กรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎรและคุณ
เกี่ยวกับกรณีนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าถูกมองว่าเอ๊ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เป็นคนออกคำสั่งให้ตำรวจไปค้นที่ห้องพักของอดีตภูมิกับโจ้หรือไม่
แล้วเหตุใดถึงไม่มีการแถลงออกมาว่ามีการตรวจค้นและเจออะไรยังไงนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทีมข่าวก็ไปตามสัมภาษณ์พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.
หลังจากที่เมื่อเช้าได้เข้าชี้แจงกับกรรมาธิการชุดนี้แล้วนะครับ
ถึงเรื่องของการทำคดีภูมิกับโจ้ทั้งหมด
โดยเฉพาะการค้นบ้านของชุดสืบศูนย์ห้าของอดีตภูมิกับโจ้
แล้วก็เรื่องของการไปพบยาเสพติดจำนวนหนึ่ง
ยืนยันนะครับว่ารองพบตรบอกแบบนี้
บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนออกคำสั่ง
และไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้ข่าว
ให้สื่อไปถามคนที่พูด
ส่วนจะมีการแถลงข่าวหรือไม่เนี่ย

ไม่ได้สั่งจะแถลงได้อย่างไร ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะคะ

ของที่เนี่ยค่อยมา

แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก็พูดไปแล้ว เรื่องคดีที่คืออันนี้คือถามแบบ ประเด็นที่ประชาชนมีความสนใจนิดนึงค่ะว่า
ถ้าคดีย้ายมาตรงกอง คนเขา
มองว่าถ้าเกิดว่าคือกองปราบกับภูมิกับโจ้ค่อนข้างที่จะมีแบบความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่มีความเห็นครับ แค่นี้ ค่ะ โอ้

อาจจะรู้จักกันมีสายสัมพันธ์กัน
รองผบตรตอบว่าไม่มีความเห็นครับ

แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องเข้าชี้แจง
ต่อคณะกรรมธิการกฎหมาย
การยุติธรรมสิทธิมนุษยชนของสภาพผู้แทนรัศดร
จากทางรองพบตรแล้ว
ก็มีรองผู้การตำรวจภูทรภาคหกด้วยนะ
พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะครับ
เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการชุดนี้เหมือนกัน
ที่มีนายศิราเจนจาคะเป็นประธานนะครับ
โดยชี้แจงประเด็นการไปรับตัวอดีตภูมิกับโจ้

ซึ่งมีการตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงไม่สามารถจดจำเลขทะเบียนรถ
ที่มาส่งอดีตภูมิกับโจ้ได้
หรือว่าทำไมไม่ตรวจสอบว่าใครเป็นคนช่วยเหลือ
หาที่หลบซ่อนให้ภูมิกับโจ้แล้วก็เป็นคนพาตัวมาส่งเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางรองผู้การภาคหกก็ไปตอบที่ประชุมกรรมาธิการ
บอกว่าผมได้ขอชุดพิเศษเอารถไปสี่คันออกจากภาคหก สิบโมง
จากนั้นสี่โมงผมก็ถึงหน้าโรงพักแสนศุกร์
ก็มีความรู้สึกกลัวชุดจับกลุ่มที่จะเข้าใจผิด
ว่าผมเป็นพวกเดียวกันกับภูมิกับโจ้
เกรงว่าอาจจะถูกยิงหรือผมอาจจะถูกจับกุมได้
แต่เมื่อเจอภูมิกับโจ้ที่ลงมาจากรถยนต์คันหนึ่ง
ตอนนั้นสมาธิผมนะ มันอยู่ที่ตัวภูมิกับโจ้
คือมุ่งจะไปจับภูมิกับโจ้จับผู้ต้องหาให้ได้เลย
ทีนี้ผมก็เลยไม่ทันได้เหลียวไปมองทะเบียนรถ
หรือว่ามองลักษณะรถที่มาส่งภูมิกับโจ้
และผมก็มัวแต่รวบตัวภูมิกับโจ้ใช่ไหม
ไม่ได้วิ่งไปตามดูทะเบียนรถคันนั้นแต่อย่างใด
นะครับเอาฟังเสียงละกันของรองผู้การภาคหกนะครับ
ของที่เนี่ยค่อยมาตอบในเรื่องเอาผู้ต้องหามาส่งไปรับมอบตัวผู้ต้องหา

ตอนมันเป็นยังไงประชาชนสงสัยทำไมจำเลขทะเบียนรถไม่ได้ เขาบอกว่านาทีนั้นผมสนใจตัวผู้ต้องหา ทำไมผมจะต้องมานั่งจำทะเบียนรถเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้ววงจรปิดก็มีพนักงาน อ๋อ
สามารถหาตัวได้อยู่แล้ว ผมเอาผู้ต้องหาไปส่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ดีกว่า เขารู้อยู่แล้ว พนักงานสอบสวนเขาไปสอบปากคำคนมาส่งแล้ว ท่านสุชาติเขาแจ้งว่าเขาเจอคนมาส่งแล้วเขามาสอบบันทึกรายละเอียด แล้วทะเบียนรถตอนนี้ก็ยัง ค่ะ
แล้วหลักการเหตุผลอย่าลืมว่าหมายมันออกแล้ววันรุ่งขึ้นเขามอบตัวนะ
มันไม่ได้หนีไปสามเดือนแล้วกลับมานะ
เออเนี่ยนะครับก็ทางรองผู้การภาคหกบอกว่า
ไม่เคยมีสัมพันธ์ใกล้ชิดหรือว่าเป็นพิเศษ
กับอดีตภูมิกับโจ้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทราบว่าพนักงานสอบสวนของ
พลตำรวจเอกสุชาติรองพบตรเนี่ย
ติดตามจนทราบตัวบุคคลและมีการสอบปากคำ

ก็เลยไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้นะครับ

ที่ได้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการแล้วก็อย่างที่เห็นไปนะครับ
ว่ารองพบตรก็เข้ามาเองด้วย
ยืนยันว่าการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ไม่ได้มีการช่วยเหลือผู้กระทำผิดนะครับ
การกระทำของอดีตภูมิกับโจ้และพวกถือว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ
และสำหรับการที่นายศิระเจนจาคะในฐานะประธานกรรมาธิการชุดนี้
เรียกตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีภูมิกับโจ้มาชี้แจง
ก็คงเห็นว่าเป็นเพราะ
เป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยอยู่ว่า
ตำรวจจะให้การช่วยเหลือตำรวจกันเองหรือเปล่านะครับ

พยานหลักฐานถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วก็เรื่องของการชนะสูตรที่มันออกมาแล้ว

ผลการชนะสูตรทั้งหลักฐานต่างที่ต้องเก็บต้องได้เนี่ย

ดังนั้นเรื่องของการชนะสูตรนะตอนนี้เรารู้ผู้ตายคือใคร
ตายที่ไหนตายเมื่อไหร่นะครับ
ส่วนเหตุและพฤติการการตายที่นอกเหนือจากผลชนะสูตรเนี่ย
ก็รอสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนในวันนี้
ครับสองกันยายนที่เรือนจำจังหวัดพิศนุโลก
ส่วนหลักฐานต่างที่เก็บได้จากหลายสถานที่
ไม่ว่าจะจากห้องเหลืองห้องมรณะ

จากโซฟาสีเทาแล้วก็จากโซฟาเก้าอี้สีแดง
เศษเส้นผมเส้นขนบริเวณพื้นห้อง
ในจุดที่เป็นห้องมรณะนั้นนะครับ
เก็บหลักฐานจากน้ำดื่มหนึ่งใบ
จากด้ามจับเปิดประตูและลายนิ้วมือแฝงบริเวณโต๊ะทำงาน

ส่วนที่ไปค้นบ้านค้นห้องพักต่างของทั้งอดีตภูมิกับโจ้

คือมันมีการค้นทั้งห้องพักของอดีตภูมิกับโจ้ที่นครสวรรค์
ก็ไปเจอยาประเภทต่างนะ
เขาบอกเจออุปกรณ์การเสพยา
และเศษผงคล้ายยาเสพติด
ทีนี้มันคือเศษผงอะไรอันนี้คุณผู้ชมยังไม่ระบุนะ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจก่อน
แล้วมีอีกชุดหนึ่งนะเจ้าหน้าที่
ที่เขาไปค้นบ้านของตำรวจชุดสืบศูนย์ห้าเนี่ย
ค้นก็เจอยาเสพติดจำนวนนึง

เป็นคำสั่งของทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.
ให้เปิดปฏิบัติการรุ่งสางค้นบ้านตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดศูนย์ห้า

แต่อย่างที่บอกว่าทีมข่าวของเราก็เจอรองพบตร.
ถามรองพบตรท่านเป็นคนสั่งให้เปิดปฏิบัติการนี้หรือเปล่า
รองผบตรเมื่อสักครู่เนี่ยที่ตอบเบาๆนะฮะบอกว่าไม่ทราบไม่บอก
เหมือนอะไรอย่างนี้เหมือนยังปฏิเสธอยู่นะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมรอติดตาม
เพราะเห็นบอกว่าจะมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบด้วย
โดยรองรองภาคหกอะค่ะพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ
ในฐานะโฆษกจะมีการแถลง
ใช่นะฮะเรื่องนี้อย่างที่บอกไปมันต้องมี การติดตามอย่างต่อเนื่องนะ
คดีมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าสำนวนคดีมันต้องครบถ้วนที่สุดนะฮะ
ปฏิบัติการของตำรวจมันก็เลยมีอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวัน
แล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยคือก็ตามคดีนี้อยู่หลายท่านนะคะ
ดังนั้นก็อาจจะมีการแบบแบ่งหน้าที่กัน ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมนะคะ